เป็นเรื่องราวน่ารักของคนที่รักสุนัขกันหน่อย
บางทีเนี่ยพาเจ้าน้องหมาที่เราเลี้ยงไปหาคุณหมอก็ถามว่าน้องชื่ออะไรอายุเท่าไรอะไรแบบนี้
หลังจากนี้อาจจะไม่ต้องบอกซ้ำแบบนี้ยื่นบัตรประชาชนหมาให้คุณหมอดูเลยก็ได้

แต่ย้ำว่าไม่ได้เป็นของสิ่งผิดกฎหมายอะไรเขาทำขึ้นมาให้กับเจ้าสุนัข
มีรูปมีชื่อมีวันเดือนปีเกิด

ใครชอบลองดูหน่อยว่าจะทำให้กับสุนัขที่คุณรักหรือเปล่านะครับ

มาค่ะ มาทำบัตรประชาชนน้องหมากันนะคะ
สวย แบบไม่ซ้ำใครเลยนะคะ

มีชื่อเด็กชายม้าหมุนใช่ไหม

นะคะมีครบคือเหมือนคนอย่างไงอย่างนั้นเลย

เขาก็ไปถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์เอาไว้บอกว่า
คลินิกทีไรคุณหมอชอบถามว่า

เออก็ต้องบอกซ้ำทุกครั้ง
หลังจากนี้ไปยื่นบัตรให้เลยแล้วกัน
เป็นบัตรประจำตัวประชาชนน้องหมาครับ
มันเป็นบัตรแข็งแล้วเคลือบอีกทีหนึ่ง

แล้วก็เก็บรายละเอียดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ก็พอโพสต์ไปฮือฮาเหมือนกันครับ

แต่ว่ามันก็มีคำถามอีกฝากฝั่งหนึ่งว่าเหมาะสมหรือเปล่า มันผิดกฎหมายหรือเปล่าเราทำแบบนี้เนี่ยนะฮะ ใช่
เพื่อให้คลายข้อสงสัยทีมข่าวก็ถามเลยฮะ
ถามตรงไปยังท่านอธิบดีกรมการปกครอง
ชื่อว่าคุณธนาคมจงจิรัต
ก็บอกว่าโอ๊ยไม่ผิดกฎหมายหรอก
นะฮะไม่มีกฎหมายที่จะไปเอาผิด

แม้ว่าลักษณะของบัตรประจำตัวสุนัข
คล้ายกับบัตรประจำตัวประชาชนก็จริง

่งบอกว่าเป็นบัตรที่ทางราชการออกให้
ค่ะนะฮะเหมือนกับการเรียนแบบทำ

ก็ไม่ผิดหรอกอีกทั้งคนทำก็ไม่ได้มี

ให้กับน้องหมาน่ารักดีอะไรแบบนี้

สามารถทำได้นะคะ